แม่บ้านพารวย
คุณหมอแป๊กแพทย์หญิงนวพรผิวผัน
ศิลปะข้าวกล่องแสนน่ารัก
สร้างกระแสโด่งดังในโลกโซเชียล
จนมีผู้ติดตามกว่าแสนคน
กลับมาอยู่ในช่วงที่สองของแม่บ้านพารวยกันแล้วนะคะ
โด่งดังกับการทำข้าวกล่องสุดแสนน่ารักกับคุณหมอแป๊กค่ะ
และช่วงนี้คุณผู้ชมตามคำสัญญานะคะ
เราจะให้คุณหมอเนี่ยนะคะมาสาธิตการทำข้าวกล่องที่แสนน่ารัก

ลูกกลับมาจากโรงเรียนจะได้ทานอะไรน่ารักนะคะ
เอาเป็นว่าวันนี้คุณหมอจะทำเป็นลวดลายอะไรดีเอ่ย
วันนี้จะทำเป็นรูปนกเพนกวินให้ชมค่ะ
Love ค่ะ
ต้องมีอุปกรณ์มีวัตถุดิบอะไรบ้างค่ะ
อุปกรณ์หลักเลยก็คือข้าวที่เราจะใช้ปั้นเป็นตัวนกเพนกวินนะคะ
ใช้ข้าวสวยหรือว่า ข้าวหอมมะลิก็ได้หรือว่าข้าวญี่ปุ่นก็ได้นะคะ
แล้วก็จะมีสาหร่ายห่อซูชิเป็นแผ่นเอาไว้ตกแต่งหน้าตาหรือว่าสีผลสีดำของเขา
แล้วก็จะมีเส้นสปาเกตตี้แห้งเอาไว้เชื่อมระหว่างส่วนหัวกับส่วนตัวค่ะ
แล้วอุปกรณ์การตัดก็จะมีกันไกลตรงกันไกลโค้งสำหรับตัดงานโค้งเล็ก
แล้วก็จะมีที่คีบเอาไว้คีบงานเล็ก
นี่มาจากมาจากคลินิกของคุณหมอ
จริงซื้อได้ร้านทั่วไปค่ะร้านหกสิบบาทอะไรก็มีค่ะ โอ้
แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีพลาสติกเอาไว้ห่ออาหารคือมือเราจะได้ไม่โดนไม่โดนข้าวเองค่ะ

จะได้เป็นแบบ แล้วก็มีเป็นแบบไส้กรอก
ใช่ก็จะมีสำหรับของตกแต่งสำหรับทำเป็นปากก็จะใช้เป็นแครอทนะคะ
พิมพ์กดเป็นตัวช่วยนิดนึงให้มันเป็นรูปน่ารัก

เอาพลาสติกห่ออาหารนะคะมาปูลงไปก่อนแล้วก็เอาข้าวตักข้าวลงไป
แล้วก็ใครทานมากทานน้อยแค่ไหนก็ตามตามปริมาณที่เราที่เราต้องการ
เทข้าวลงไปแล้วก็รวบเลย
แล้วเราก็ปั้นเหมือนเหมือนปั้นข้าวเหนียว
อย่างเงี้ย ใช่มือแล้วก็ไม่เปื้อน ไม่เปื้อนด้วย ใช่ค่ะ
จริงถ้าเป็นข้าวที่ดีก็คือข้าวอุ่นมันถึงจะขึ้นรูปได้สวยนะคะ
แต่นี้มันจะเริ่มเริ่มเย็นแล้ว อ๋อ
ข้าวเขามียางนะเขาจะติดกันนะเนาะ จริงๆ
สมมุติว่าเราปั้น ปั้น ใช่ปั้นหน้าได้ ออกมาเป็น หน้าแล้วปั้น หน้า เสร็จออกมาแล้วนะคะ
ตัวก็ปั้นเหมือนกันค่ะอาจจะตัวเล็กกว่าหน่อย
ก็ปั้นเหมือนเหมือนเมื่อกี้ก็จะมาประกอบกันเป็นหน้ากับตัว
ที่จะประกอบกันให้ติดกันยังไงแล้วก็จะใช้เส้นสปาเกตตี้
แต่ว่าก่อนจะประกอบกันเราจะตกแต่งหน้าแปะแปะสาหร่ายแผ่นให้เป็นหน้าตาเขาก่อน
จริงๆทำง่ายน่ารักอะเนี่ย
เนาะจะได้ทำให้คุณ ซ้อมซ้อมไว้ก่อนก็ได้นะคะ โอ้ยทำทำให้สามี

เพราะดิฉันมีลูกแล้วก็ไม่เคยทำอย่างนี้ให้ลูก

แม่ที่ผ่านมาก็ทำให้คุณแม่นะคะเป็นรูปคุณแม่

อันนี้ได้เป็นส่วนตัวแล้วก็เป็นส่วนหน้านะคะ
แล้วก็จะมาต่อกันให้เข้ากัน
อืมโอเคค่ะ

ทำไมคุณหมอไม่ใช้เป็นแบบว่าไม้ลูกชิ้นหรืออะไรอย่างนี้
บางทีเด็กกินเขาก็จะทานไปหมดเลย
ถ้าเราเอาเส้นสปาเกตตี้ไปทอดให้แบบเป็น deep fry ก่อนนะคะเขาก็จะ

ไม่ใช่เด็กกินเข้าไปแล้วถ้าเกิดว่าใช้แต่เป็นเส้นสปาเกตตี้เด็กท้องอืด

แล้วก็จะเอา จะดูแลดูน่ากลัวนิดนึงเอาเสียบเอาเสียบตรงหัวก่อนนะคะ

แล้วก็เอาส่วนหน้าเสียบเข้าด้วย

เงียบไปเลยนะลูกนะ
คนถ้าไม่เห็นอาจจะคิดว่ามือเราโดนข้าวหรือเปล่า

เห็นไหมคุณหมอให้ความสำคัญเรื่องของความสะอาด
เฮ้ยแต่มันก็ดูออกนะว่าเป็นแพนกวินตั้งแต่ตอนนี้เลยอะ

อืม

ส่วนปากนะคะปากของเขาเราก็จะใช้
จะใช้กันไกลตัดแครอทก็ได้ค่ะว่าให้เป็นรูปรีๆเป็นรูปปาก

หรือว่าเรามีพิมพ์ช่วยมันก็จะเร็วขึ้น
ก็จะมีพิมพ์เป็นรูป วงกลมวงลีกับพิมพ์เป็นรูปโบไทยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มากดกดลงไปบนแครอท

โบน่ารักอะ โอเค

คุณหมอถ้าทำขายอย่างนี้คุณหมอคิดว่าควรจะตีราคากล่องละสักเท่าไหร่คะสำหรับกล่องนี้

เอาล่ะตกลงดิวซื้อขายกันได้
ต้องบอกว่าเพิ่มมูลค่าขึ้นมานะคะ
และที่สำคัญเลยเห็นไอเดียเบนโตน่ารักน่ารักแบบนี้

ช่วงหน้าเรายังมีไอเดียการแต่งเข้ากล่องอีกหนึ่งอย่างนะคะ
ซึ่งวันนี้ลูกสาวคนเก่งของดิฉันลูกอภิษค่ะ

ไปช่วงหน้ารู้กันพักสักครู่ค่ะ